พลโทวิเชียรชัยปกรณ์เป็นประธานศูนย์ประสานงานของสมาคมพ่อตัวอย่างแห่งชาติจังหวัดพิษณุโลก
พร้อมด้วยคณะกรรมการและสมาชิก ร่วมทำบุญบริจาครถเข็นสำหรับผู้พิการและเลี้ยงอาหารกลางวันให้เด็กพิเศษ
ที่อยู่ในความดูแลของศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษาเจ็ดตำบลท่าทองอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกจำนวน เจ็ดสิบ คน
พร้อมด้วยผู้ปกครองมาร่วมรับประทานอาหารด้วย
เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ
ซึ่งผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษได้กล่าวขอบคุณที่ร่วมกันทำกิจกรรมพิเศษครั้งนี้
สำหรับศูนย์ดังกล่าวจะสร้างขึ้นเพื่อฟื้นฟูสภาพร่างกายและจิตใจเด็กพิเศษ
ตั้งแต่แรกเกิดจนถึงอายุสิบแปดปี